ที่จังหวัดลำพูนกันหน่อย
แม่ครูบาเก๊โผล่ที่นี่นะฮะ

ระวังครูบาเก๊สวมรอยเป็นเกจิ
งานสมโพธิพระเจ้าทันใจวัดป่ารัชดาบราม
รับนิมนต์มานั่งอาศนะแทนครูบาจริง
จากนั้นมีการรับเงินถวายแล้วก็หนีไปเลย

พระเถราจารย์ที่นั่งปรก ซึ่งก็หมายถึงทำพิธีเกี่ยวกับวัตถุมงคล
รูปใดปัจจัยที่ถวายไม่ได้รับ หายโปรดเมตตาแจ้งทางวัด
เนื่องจากมีกลุ่มมิจฉาชีพสามคนสวมรอยมาเป็นพระ
ไม่ได้เป็นพระแท้แต่เป็นพระเก๊นะครับแฝงตัวเข้ามาตั้งแต่เพล
ตรวจสอบพบแบงค์ห้าร้อยใหม่ปึกหนึ่งคล้ายกับที่ทางวัดเนี่ย
แลกมาใส่ซองถวายพระแต่ไม่มีหลักฐานพอ
เจ้าหน้าที่จึงให้ปล่อยตัวไปจึงขอแจ้งเตือนวัดต่าง
รามเนี่ยเขาโพสต์เอาไว้ให้วัดต่างนานาในพื้นที่จังหวัดลำพูนเนี่ย
เฝ้าระวังนะครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ที่
เพื่อตรวจสอบข้อเท็จจริงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ท่านเจ้าอาวาสเนี่ยก็ท่านกรุณานำพาทีมข่าวของเรา
ไปชี้จุดที่ใช้ทำพิธีที่พระเก๊ทั้งสามรูปมาป่วนงานครับ
ท่านบอกแบบนี้เล่าให้ฟังว่าทางวัดเนี่ย
ได้จัดพิธีสมโพธิพระเจ้าทันใจพิธีเททองหล่อพระแม่เจ้า
จามเทวีสูงห้าเมตรองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
เมื่อบ่ายถึงค่ำวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ
โดยมีพระสามรูปได้เข้ามาที่วัดตั้งแต่ช่วงก่อนเพล
ซึ่งตอนนั้นทางวัดเห็นแล้วว่าผิดปกติ
เนื่องจากพระทั่วไป นุ่งห่มจีวร
คือพระเนี่ยนุ่งห่มจีวรไม่เรียบร้อยนะครับ
ทีนี้พระรูปอื่นก็เลยจับตามอง
นุ่งห่มไม่เรียบร้อยนี่พระจริงไหมนะ
อะไรอย่างนี้กระทั่งผ่านพิธีไปเรื่อย
แต่มานั่งนะมานั่งอยู่ในพิธีนะนะฮะ
กระทั่งสี่โมงเย็นนะครับก็มีการเชิญพระเกจิ
แต่เมื่อพระเกจิที่เชิญมาปรากฏว่าที่นั่งเต็ม
จึงมีการตรวจฮะและพบว่าอ้าวที่นั่งจะเต็มได้ยังไงอะ
เพราะว่าเชิญตามจำนวนพระมากี่รูปก็ว่ากันไป
แสดงว่ามีคนมาแอบแฝงมีพระปลอมมาแอบแฝง

ก็เลยพบว่ามีพระที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งทำพิธี
ทีนี้ก็ต้องเชิญพระทั้งสองรูปลงจากอาศนะไป
และปรากฏว่าเมื่อเชิญออกมาแล้ว
พระนั้นก็ไม่ได้ไปไหนยังคงวนเวียนอยู่บริเวณทำพิธีนี่แหละฮะ

แต่ปรากฏว่าท่านไม่ได้มาสองรูป
ทางวัดก็ถอดอาศนะออกก็จะเหลือสิบเก้า
ในระหว่างที่ก่อนพิธีปรากฏว่า
ท่านครูบาจันทรังศรีกับพระครูอินทวงศาจารย์เนี่ยยังไม่มา
พอท่านมาถึงปรากฏว่าอาสนะที่นั่งทั้งสิบแปดที่เนี่ยมันเต็ม

มีใครที่ ไปแอบนั่งที่นั่งของครูบาอาจารย์หรือเปล่า
ก็ปรากฏว่าเจอพระสองรูปซึ่งไม่ใช่พระที่เราได้นิมนต์มา
พอจบพิธีแล้วก็เริ่มเริ่มป่วนนะครับเริ่มป่วนโดยการที่ไปหยิบไทยทาน
ของพระที่ท่านไม่มานะครับถือลงไปใต้สารา
ความป่วนยังไม่หมดเท่านั้นนะครับประมาณสองทุ่มเนี่ย
พระสองรูปที่ถูกเชิญออกจากอาสนะเนี่ยนะฮะปรากฏว่าไปไหนรู้ไหมฮะ
ออกไปที่หน้าวัดไปเรียรายเงินญาติโยมที่หน้าวัด
เพื่อเป็นการขอค่ารถกลับบ้านเอ้า
ทีนี้ทางวัดเองก็จับตามองมาตลอดอยู่แล้ว
ตั้งแต่อยู่บนอัศนะจนกระทั่งมาอยู่หน้าวัด
เรียรายเงินทองจากชาวบ้านเนี่ยนะฮะ
และยังมีพระอีกรูปหนึ่งขับรถเก๋งสีขาวออกมาจากวัด
เด็กวัดก็เห็นว่าผิดปกติแน่จึงเรียกให้จอด

นี่จังหวะนี้นะครับ
เด็กวัดเลยใช้เท้าถีบฮะถีบรถไปเลยปั้ง

พระที่อยู่ในรถโวยวายจะเรียกร้องค่าเสียหาย

ทีนี้ฮะทางวัดก็เลยประกาศทางเครื่องขยายเสียง
บอกว่าจะรับผิดชอบค่าเสียหายให้รถนะ

แต่ขอให้พระที่อยู่ในรถเนี่ยนะที่ขับรถอยู่เนี่ย

เพื่อให้ตำรวจได้พิจารณาด้วย
อยากจะตรวจสอบว่าพระจริงหรือพระปลอมนะครับ
ทำให้พระที่ตอนแรกโวยวายจะเรียกค่าเสียหายดอก
โอ๊ยไม่ไปหรอกลงพงลงพักเนี่ย
แล้วก็ขึ้นรถที่จะขับกลับออกไปเลยนะครับ

ทางวัดป่ารัชดารามก็เอาเรื่องมาโพสต์ลงเพจของวัด
และมีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายนะครับ

เคยไปป่วนงานทั้งในพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางและอีกหลายพื้นที่นะครับ

แล้วก็อยากให้วัดต่างระวังด้วยนะครับ
ล่าสุดทางวัดป่ารัชดารามจะเข้าแจ้งความ
เนื่องจากปัจจัยที่นำมาถวายพระเกจิหายไป
คาดว่าจะไปอยู่ในกระเป๋าของพระป่วนเหล่านี้นะครับ
ซึ่งตอนนี้คือยังตรวจสอบได้ไม่ชัดเจนเลย
ว่าตกลงเป็นพระเก๊หรือเปล่า

แต่สวมใส่จีวอนแบบนี้เข้ามาป่วนในวัดแบบนี้นะครับ
ตอนนี้ก็อยากให้ตำรวจตามหาหน่อย

ถ้าเป็นพระจริงก็เรียกว่าท่านจำวัดอยู่ที่ไหน

แต่ถ้าเป็นพระปลอมเนี่ยโอ้โหผิดกฎหมายเลย
ใช่ค่ะนี่ต้องให้สำนักพุทธตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยนะคะ

อันนี้เป็นพระมานั่งแล้วก็รับปัจจัยเนี่ยนะคะ